ท่านผู้ชมครับคดีที่เราตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
คดีของน้องน้ำหวานนะครับ
ลักษณะก็คล้ายกับคดีของน้องหญิง
ที่บังปะอินพระนครศรีธุยานะครับ
พ่อกับแม่ก็ไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือจาก
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ย
ปิดเทอมก็เลยกลับไปบ้านที่หนองบุรมภู
ก็ไปช่วยน้าค้าขายอะไรเพื่อหารายได้ระหว่างเรียน
แต่คืนนึงไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน
ตอนเลิกจากสถานบันเทิงก็

อยู่ดีรถประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้

แต่ว่ามีประเด็นที่ทางครอบครัวบอกว่ามันผิดสังเกตหลายเรื่องค่ะ
คือเพื่อนของน้องน้ำหวานที่ส่งน้องน้ำหวานขึ้นรถผู้ชายคนนี้
บอกว่าส่งน้องน้ำหวานขึ้นรถให้นั่งที่เบาะหลัง
แต่ตอนที่ไปเจอรถที่ประสบอุบัติเหตุ
น้องน้ำหวานมาอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ
แล้วทางครอบครัวของน้องน้ำหวานบอกว่าตอนรับศพน้องน้ำหวานไปเนี่ย

แล้วก็สังเกตดูอ้าวน้องน้ำหวานใส่กางเกงกลับด้าน
ไม่ได้ใส่กางเกงชั้นในเนี่ย
แล้วคนที่ไปเจอช่วงจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุ

น้องน้ำหวานนอนเสียชีวิตอยู่ที่เบาะหน้าข้างคนขับอยู่คนเดียว

ใช่แล้วน้องน้ำหวานคือเหมือนกับนอนตะแคงเหมือนนอนหลับเฉยอะค่ะ

คือถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วพุ่งชนต้นไม้เนี่ย
ตัวน่าจะต้องกระเด็นหรือว่าหน้าตาต้องมีบาดแผลอะไรบ้าง

ที่สำคัญก็คือทำไมกางเกงที่เธอใส่ถึงกลับด้าน

พ่อกับแม่ไปร้องขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีนาเมื่อวานนี้

เดี๋ยวพาไปตามความคืบหน้าคดีที่หนองบัวลำพูให้

นายไพโรธสำรานกับนางสาวหนูกันบุญน้อม
พ่อกับแม่นะครับพร้อมด้วยนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
ก็เดินทางไปที่หนองบัวลำพูนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำหวานนะครับนางสาววันวิสาสำรานนะครับ
ไปสอบถามความคืบหน้าทางคดีเพราะญาติไม่เชื่อว่าน้องน้ำหวาน
จะเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ตามที่เป็นข่าว
เพราะมันมีพิรุธหลายอย่าง
พลตำรวจรีชนวีชมาเริก
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบุรมภู
และพันธุ์ตำรวจเอกธนัดวิเศษโท
ผู้กำกับการสพเมืองหนองบรมภูเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบข้อเท็จจริงให้

ก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุ
คือตอนแรกก็คล้ายลักษณะคดีเหมือนคล้ายของน้องหญิง
เจ้าหน้าที่ก็ทำคดีว่ามันเป็นอุบัติเหตุไง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะดูสำนวนแล้วก็ลื้อคดีให้
แต่เอาเป็นว่าเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น
เราจำลองเหตุการณ์ ตามที่คุณพ่อคุณแม่
แล้วก็พยานบอกเล่าว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องน้ำหวาน
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
น้องน้ำหวานเดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่หนองบุรมภูนะ
จำลองภาพตามคำให้การของเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นด้วยนะ
ซึ่งเล่าว่าน้องน้ำหวานมาเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ
ระหว่างที่สังสรรค์กันอยู่ก็มีนายเอ็มกับธอมสาวที่ชื่อว่าชื่อว่าอายมาขอร่วมสังสรรค์ด้วย
โดยโต๊ะของเพื่อนที่อยู่ด้วยกันนั้นมีกันอยู่สี่คน
น้องน้ำหวานรู้จักแค่เพื่อนคนที่ชื่อฝนที่มาด้วยกันเพียงคนเดียว
ส่วนฝนรู้จักกับทั้งธอมที่ชื่ออายกับผู้ชายที่ชื่อเอ็ม
จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืนครึ่งทุกคนเริ่มมีอาการมืนเมา
ก็เลยตัดสินใจว่ากลับดีกว่า นายเอ็มก็ปลีกตัวออกมาก่อน
เพราะบอกว่าเดี๋ยวจะขับรถไปส่งทุกคนกลับบ้าน ปีกตัวมาที่รถก่อน
เที่ยงคืนสี่สิบเก้านาทีก็มีภาพปรากฏชัดว่าน้องน้ำหวานเดินกอดคอกันไปออกจากสถานบันเทิง
เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่รถของนายเอ็มที่จอดรออยู่หน้าร้าน
ฝนบอกว่าฝนได้เปิดประตูให้น้องน้ำหวานขึ้นรถไปนั่งที่ตำแหน่งเบาะด้านหลัง
แล้วฝนก็บอกเอ็มว่ารอก่อนนะเดี๋ยวเข้ากลับไปที่ร้านก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวไปพาธอมที่ชื่ออายที่เป็นเพื่อนกันจะได้มากลับบ้านพร้อมกันด้วย
ฝนก็คงพาเดินออกมาทีละคนเพราะว่าเมากันหมดนี่ต้องประคองกันมา
ตีหนึ่งกว่าฝนกับธอมสาวที่ชื่ออายเดินกลับออกมาหน้าร้านเพื่อจะมาที่รถนายเอ็ม
แต่ไม่เจอรถนายเอ็มแล้ว รถนายเอ็มกับน้ำหวานที่อยู่ด้วยกันตอนนั้นเนี่ยไม่อยู่แล้ว
โทรศัพท์ไปหานายเอ็มปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้
จนกระทั่งเวลาต่อมาถึงรู้ข่าวว่ารถของนายเอ็มประสบอุบัติเหตุขับชนต้นไม้
และน้ำหวานเสียชีวิตคาที่ ส่วนนายเอ็มได้รับบาดเจ็บถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะคะดูเหมือนจะเป็นการประสบอุบัติเหตุธรรมดาธรรมดา
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมล่ะค่ะว่าเรื่องมันมีประเด็นที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ หก ประเด็นหลักๆนะคะ
ซึ่งคุณพ่อของน้องน้ำหวานตั้งข้อสังเกตเอาไว้
ทำไมกางเกงลูกสาวถึงกลับด้าน
ทำไมกางเกงชั้นในหายไป
ทำไมหลังเกิดเหตุในเอ็มคนขับเนี่ยหายไปไม่ยอมให้การช่วยเหลือ
แล้วเพื่อนของน้องน้ำหวานที่ชื่อว่าฝนนะคะ
บอกว่าส่งน้องน้ำหวานนั่งเบาะหลัง
ทำไมภาพอุบัติเหตุน้องน้ำหวานถึงมานั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ
ตอนรถชนต้นไม้น้องน้ำหวานไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
แต่ทำไมตามใบหน้าไม่มีร่องรอยของการถูกกระแทก
แต่กลับเสียชีวิตเพราะคอหัก
สภาพศพของน้องน้ำหวานทำไมเหมือนนอนหลับอยู่เฉย
มันลักษณะคล้ายกับการจัดฉากหรือเปล่า
เนี่ยค่ะ แล้วก็คือไม่เห็นสองคนนี้ แล้วหลังจากออกมาจากตรงนั้นก็จะมาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า หมายความว่าแบบว่า ต่อจะข่มขืนแต่
น้องขัดขืน แล้วก็มีการต่อสู้กันหรือเปล่าก่อนก่อนที่จะมาทำแบบ ข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากฝากตำรวจตรงนี้ด้วย แล้วก็อยากจะฝาก ให้สอบ ผู้หญิงคนที่พาน้องไปด้วย
ว่ามันเป็นยังไงกันแน่เพราะฟังอยู่สองข้าง
แล้วเวลาเขาพูดกับครอบครัวเขาพูดอีกอย่างหนึ่ง
พอเขามาพูดกับที่ตำรวจเขาก็พูดอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะก็เป็นประเด็นที่ทางครอบครัวของน้องน้ำหวานเขาติดใจสงสัย

ใช่ค่ะทีนี้หนึ่งในประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญนะคะก็คือกรณีน้องน้ำหวาน
คือฝนเนี่ยเป็นเพื่อนน้องน้ำหวานบอกว่าส่งน้องน้ำหวานขึ้นรถของนายเอ็มเนี่ยส่งขึ้นเบาะหลัง
แต่ทำไมตอนประสบอุบัติเหตุน้องน้ำหวานมาอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ
เรามีเสียงของฝนนะคะที่ยืนยันว่าส่งน้องน้ำหวานขึ้นนั่งที่เบาะหลังจริง
เดี๋ยวนิดนึงฝนฝนตอนฝนมาส่งเอาชัดๆเลยนะ ฝนมาส่งน้ำหวานอะ ด้านหน้าหรือด้านหลังคนขับ

มองกล้องด้วยดิ ด้านหลังแล้วน้ำฝนก็คุยกับ เอ็ม อยู่พักหนึ่งประมาณสองสามนาทีอยู่พักหนึ่ง

ค่ะ อ่า แล้วแล้วไม่ถามเอ็มบ้าง
ต้องรอธอมออกมาก่อนนะไอ้พี่ไอออกมาก่อนนะค่อยไป

ไหม ก็ ก็บอก ก็คุยกันว่า
เดี๋ยวหนูไปตามใช่ไหม อ่า แล้วเขาว่า เดี๋ยวหนูไปตามพี่อาแป๊บนึงนะ นะคะ
หมายถึงให้ฝนกลับไปพร้อมกันเหรอ?

เพราะว่าหนูมาคนเดียว

พี่เอ็มนี่อยากให้พี่อายนี่กลับเป็นเพื่อนกันกับหนู อืม

ไม่เดี๋ยวรอกลับพร้อมกันอันนี้นะแล้วหนูก็ย่างออกมาเลย เพราะฉะนั้น

เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังจากฝนก็คือว่า

พยายามที่จะกลับกับน้ำหวานแค่สองคน

ไปกลับกับอายที่เป็นธอมไป

เดี๋ยวเข้าไปรับอายออกมาอีกคนนึงแล้วกลับพร้อมกัน

ก็ต้องคุยกับเอ็มแล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ

หนองบัวลำพูก็เชิญตัวในเอ็มมาค่ะ

แต่มารู้จักผ่านเพื่อนที่ชื่ออาย

ก็คือวันที่ไปเที่ยวกันรู้จักกันคืนนั้นเลย

พอเที่ยวเสร็จก็พาน้องน้ำหวาน

ขับรถไปจอดที่โรงเรียนข้างทาง

น้องน้ำหวานยินยอมไม่ได้ข่มขืน

น้องน้ำหวานเป็นคนใส่เสื้อผ้าเอง

เรื่องกางเกงชั้นในนายเอ็มก็บอกว่า

เนี่ย ในเอ็มนี่ความจริง
อายุสามสิบกว่าแล้วนะ

เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบุรมภูนั่นแหละนะครับ

หลังรถชนต้นไม้ไม่ได้หนีนะคุณเขียนมาสอนค่ะ

เพราะมองว่าการที่น้องน้ำหวาน

แล้วก็อยู่ในรถแบบนั้น

เอ็มจะอ้างว่าไปมีเพศสัมพันธ์กับเขา

ขณะนั้นน้องน้ำหวานไม่อยู่
สถานการณ์ที่สามารถช่วยเหลือ

เอ็มถือว่าเข้าข่ายคมขืน

เอ็มนะครับแจ้งข้อหา

โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตด้วย

เป็นเยาวชนต้นแบบเก่งดี

ชิดบอกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทีมข่าวของเราไปพูดคุย
กับอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษา

นักข่าวของเราคุณบอลนัทพงศ์เนี่ยนะคะก็ไป
ที่โรงเรียนปฐุมวิลัยในจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ไปคุยกับอาจารย์วรรณภาเอี่ยมสมบัติอาจารย์

เคยสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนตอนสมัยที่เคยเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ

คุณครูบอกว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกับน้องน้ำหวาน

ก็เอาประสบการณ์จากการประกวด

หารายได้เสริมแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่

ก็ขอลาอาจารย์กลับบ้านไปที่จังหวัดหนองบัวลำพู

ตอนนั้นก็คุณครูบอกว่าไม่ได้เอกใจนะ
ว่าครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้าย

คือน้องน้ำหวานเนี่ยจบมหกที่นี่ใช่ไหมคะ

ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับรุ่นน้องในโรงเรียน
ไปช่วยงานกิจกรรมของทางโรงเรียนอยู่บ่อย

พอรู้ว่าน้องน้ำหวานเสียชีวิตนะคะ
ส่วนสาเหตุตอนแรกก็ไม่เอกใจอะไร
แต่พอญาติของน้องน้ำหวานให้ข้อมูลแบบนี้
คุณครูก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ชอบมาพากลจริงอะค่ะ

คือตอนแรกว่ายังไม่เชื่อว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย

จริงเหรออะไรอย่างนี้คือช็อกไปชั่วครู่

เวลาโทรถามคุณพ่อจริงว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

คนเหมือนที่จบไปแล้วแต่ก็ยัง
ยังทำงานให้โรงเรียนอยู่

เล่าให้ฟังว่า
กลับบ้านที่หนองบัวลำพูอะไร

ช่วยพ่อแม่ขายของ

น้องน้ำหวานเป็นคนแรกในฐานะตัวแทนของโรงเรียน
ประสบความสำเร็จเข้ารอบการประกวด
ระดับประเทศในปี สองพันสิบสี่ นะคะ

ได้สามภาษาไทยจีนอังกฤษนะคะ

พอมารู้ข่าวเนี่ยทุกคนในโรงเรียนคือรู้สึกเสียใจ

อยากจะให้ตำรวจคลี่คลายข้อสงสัยนี้นะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดโดยเร็วค่ะ

คุณครูเพื่อนยืนยันว่าเป็นเด็กดี

เขา ยอมรับไม่ได้ถ้าจะออกมาเป็นลักษณะคดีที่ว่า
ไปกับผู้ชายเที่ยวกลางคืน

รถประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต

คือเขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่เขาจะสมยอมหรือไม่สมยอม

ใช่ค่ะในเอ็มจะมาอ้างว่าเป็นการสมยอมกันเนี่ยไม่ได้